สงขลาที่หัดใหญ่หน่อยนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน่าจะเป็นคดีโจรกรรมที่ใหญ่ที่สุดในสงขา

เพราะว่าเหตุการณ์นี้มูลค่าทรัพย์สินที่ถูกเอาไปสิบล้าน
คนร้ายเข้ามามากันหลายคนค่ะคุณผู้ชม
ไปเจาะงัดเอาของในตู้เซฟออกไป
ในนั้นมีทั้งทองมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งนาฬิการู
แล้วเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าน่าจะเป็นคนใน
คืออาจจะเป็นพนักงานหรือคนที่เคยทำงานอยู่ที่นี่
หรือพวกช่างที่เคยมาที่ร้านหรือเปล่า

ทำไมเจ้าของถึงเก็บเซฟอะไรไว้แบบนี้

แล้วก็ของทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลอยู่ในเซฟ
จริงค่ะเป็นสิบล้านแล้ววิธีการของเขานี่

เพราะอะไรเจ้าโจรเนี่ยนะแก๊งโจร

เอาบันไดมาพาดแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะนะ
แล้วก็เอากันไกลตัดสังกษีเห็นไหมโอ้โห
พอตัดสังกษีเสร็จปีนเข้าไปข้างในได้
แล้วก็เอาไปจุดที่มีตู้เซฟอยู่ไง
เอาตู้เซฟออกมาแล้วก็คงจะใช้กันไกลเจาะ
เอาค้อนทุบด้านหลังตู้เซฟจนมันเป็นรู
ทีนี้พอเปิดตู้เซฟได้กวาดทรัพย์สินข้างในไปหมดเลยค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ร้านขายของที่เป็นขายของส่ง
ชื่อว่าร้านสำเพ็งหาดใหญ่อยู่ริมถนนสายเอเชียที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ
เราไปเจอกับเจ้าของร้าน
คุณจิราพรเนี่ยบอกว่าโอ้ยของในเซฟเนี่ยนะ
นาฬิการูเนี่ยเรือนเรือนนึงเนี่ยเป็นล้านนะ
หกเรือนนะคะแล้วพวกทองเครื่องเพชรต่างเงินสดอีก
แล้วคนร้ายน่ะนอกจากเอาทรัพย์สินมีค่าไปแล้วเนี่ยนะ
มันยังเอากล้องวงจรปิดข้อมูลที่มันเป็นกล่องบันทึกข้อมูลจากกล้องวงจรปิด
เอาไปด้วยตัวหนึ่ง ใช่แต่ถามว่ามันหมดเลยหรือยัง เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเอาไปเลย
ไม่ค่ะเพราะว่าอะไรที่ร้านเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์อื่นอีกนะคะ
เอาไปได้ตัวหนึ่งซึ่งชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
แล้วก็สภหาดใหญ่เนี่ยเขาก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไง
แล้วรู้เลยว่าคนร้ายเนี่ยมีมาไม่ต่ำกว่าสามคน
เจ้าหน้าที่เขาเก็บทุกอย่างเลยหลักฐานตรงนี้ตรงที่มันตัดสังกษีเข้าไป
ปีนบันไดลิงที่มันพาดเข้าไปเนี่ยนะคะเขาเก็บเอาหมดเลยนะ
แล้วเดี๋ยวต้องสอบปากคำพนักงานในร้านมีกี่คนสอบให้หมด
แล้วคนร้ายคงจะรู้ว่าทรัพย์สินอยู่ตรงจุดไหน
คงจะเคยเข้ามาในร้านหรือว่าอาจจะเคยมาดูลาดเหลาก่อนจะก่อเหตุก็ได้นะคะ
แล้วเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมทางพนักงานสอบสวนเองก็เชิญเจ้าของร้าน
สามีภรรยาเจ้าของร้านทั้งเฮียเอคือนายวิชิตชุนหสุนทร
กับเจ๊ปลาคุณจิราพรคุณนามเนี่ยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็สอบถามถึงเกี่ยวกับข้อมูลพวกการปิดเปิดร้านรายละเอียดของเหตุการณ์
ข้อมูลประกอบอื่นด้วยอย่างพวกลูกจ้างที่ทำงานมีอยู่กี่คน
สินที่ถูกขโมยไปคือเอาข้อมูลทั้งหมดมาสอบสวนมาขยายผลต่อ
เจ้าของร้านเขาเลยบอกว่าหูของในตู้เซฟเนี่ยนะมันมูลค่ามหาศาลจริงไม่ต่ำกว่าสิบล้านแน่
ทีนี้การสืบสวนหาเบาะแสเนี่ยทางชุดสืบลงพื้นที่ค่ะ
คือเขามีชุดสืบสามหน่วยเลยนะทั้งชุดสืบของสภ.หัดใหญ่
ชุดสืบของภูทรจังหวัดแล้วก็ชุดสืบของภาคเก้า
ต้องทำงานร่วมกันค่ะเร่งหาเบาะแสของกลุ่มคนร้าย
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยเขามากันห้าคนคุณผู้ชม
ดังนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายน่าจะขับรถผ่านนะ
เขาใช้สามล้อพ่วงในการขี่หลบหนี
เพราะฉะนั้นสามล้อพ่วงคือมันเห็นกันอยู่แล้ว
ว่ารูปร่างลักษณะเป็นยังไงนะคะ
และจากการสอบสวนพยานแวดล้อมประเมินจากพฤติกรรมของคนร้าย
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของลูกจ้าง

หรือไม่ก็ช่างที่เคยเข้ามาซ่อมแซมภายในร้าน
รู้ไงว่าจุดไหนเป็นยังไงตู้เซฟอยู่ตรงไหน
ก็สอดคล้องกับทางภรรยาเจ้าของร้านเขาบอกเลยบอกว่า
เอาจริงก็คงจะเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของร้านแหละ

อย่างเมื่อเช้าก็มีพนักงานในร้านมีมาลาออกอีกคนนึง
ทีนี้เหตุการณ์นี้เป็นคดีโจรกรรม
ที่มูลค่าสูงอีกเหตุการณ์หนึ่งในหาดใหญ่นะ
ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามตัวให้เจอเร็วนะคะ

เหลือทิ้งไว้แค่บันไดลิงบันไดนี้นะครับ